ไปดูพระกระโดดกำแพงกันหน่อยค่ะ
นี่เราไม่ได้พูดถึงยอดเมนูอาหารจีนนะ
แต่เป็นเหตุการณ์เฉาของวงการสงฆ์
เพราะว่าพระเนี่ยมาลวงเด็กผ่านทางแชท
เด็กหญิงวัยสิบสามปีค่ะแล้วก็มีการนัดเจอกัน

หลังจากนั้นก็มีการใช้อาวุธปืนข่มขู่
พาเด็กไปอนาจารย์ไปล่วงละเมิด
แล้วที่ดิฉันบอกว่าพระกระโดดกำแพงเพราะอะไร
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตามจับกลุ่มตัวค่ะ
พระเนี่ยวิ่งหนีกระโดดกำแพงวัด
แต่ท้ายที่สุดก็จำนวนด้วยหลักฐาน
โดนจับได้แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม
แล้วก็ตำรวจสพชัยบาดานที่ลบบุรี
ได้จับกลุ่มตัวพระศิวกรทรัพย์กัณหาอายุห้าสิบปี
ตามหมายจับของศาลจังหวัดชัยบาดาน
ความผิดก็คือกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ
ไปจับกลุ่มตัวได้ที่สำนักสงฆ์เกาะแก้ว
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เรื่องเนี่ยมันมาจากที่กรณีที่พระศิวกรทรัพย์
แต่ว่าตอนนี้ต้องเรียกว่านายศิวกรทรัพย์แล้วนะคะ

ถ้าเกิดย้อนความไปก็คือพระได้พูดคุยติดต่อกับเด็กหญิงแอน
นามสมมุติอายุสิบสามปีก็คุยกันผ่านทางไลน์อะค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะรังที่อำเภอชัยบาดาน

โดยที่เด็กเนี่ยไม่รู้ว่านี่คือพระ
ก็นัดเจอกันในพื้นที่อำเภอชัยบาดาน
ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทีนี้พอเจอกันเนี่ย
ทางพระศิวกรทรัพย์ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็ขับรถเก๋ง
มารับน้องแอนก็พาไปกินข้าว
คุยกันบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีตังค์ให้ใช้เป็นจำนวนมาก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ใช้กำลัง
รวมถึงอาวุธปืนข่มขู่น้องแอน
พาไปกระทำอนาจารย์พาไปล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็ขังน้องเอาไว้ที่โรงแรมที่ลบบุรี
น้องก็ตัดสินใจค่ะบอกกับผู้ปกครอง
แล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพชัยบาดาน
ทีนี้ ตัวนายศิวกรทรัพย์เนี่ยก็หลบหนีออกจากอำเภอชัยบาดาน
ขับรถเก๋งมาตำรวจสพชัยบาดาน
ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม
ก็ต้องสนที่กำลังกันค่ะตรวจสอบเส้นทางหลบหนี
ไล่ดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่ลบบุรีเลย
แล้วก็เห็นว่ารถคันนี้มุ่งหน้าไปที่พิจิตร
วกเข้าที่อำเภอชนแดนที่เพชรบูรณ์
แล้วก็ไปอยู่ในรีสอร์ทที่เพชรชบูรณ์
หลังจากนั้นตอนออกจากโรงแรมเนี่ยคุณผู้ชม
แต่งตัวเป็นพระอีกรอบนึงนะ
แล้วก็ขับรถไปตามเส้นทางตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ตำรวจเขาไม่ปล่อยให้คลาดสายตาเลยค่ะ
เฝ้าดูพฤติกรรมตลอดสะกดรอยตามตลอด
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยตอนที่พระศิวกรทรัพย์ขับรถเข้าไป
สำนักสงฆ์เกาะแก้วที่อำเภอหนองไผ่เนี่ยนะ

จากตอนแรกแต่งเป็นคารวาสธรรมดา
แล้วก็มาแต่งกายเป็นพระสงฆ์แล้วก็ขับเข้าไปที่สำนักสงฆ์
ทีนี้พอตำรวจเขารู้แล้วว่านี่แหละคือพระศิวกรทรัพย์ผู้ก่อเหตุ
ก็เลยจับกลุ่มตอนเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
พระเนี่ยเห็นรถตำรวจก็วิ่งหลบหนี
กระโดดข้ามรั้วสำนักสงฆ์หนีเข้าป่าค่ะ
ภาพตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือตอนที่ตำรวจตามเข้าไปในป่า
ไปวิ่งไล่ตามแล้วก็จับกลุ่มตัวได้นี่ตอน
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ทีนี้ตำรวจก็ต้องเอาไปสึกแล้วค่ะ แล้วก็ค้นในรถก็เจอพวกเสื้อผ้าเจอข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อยู่เต็มหลังรถไปหมดเลย
ทีนี้ก็ต้องนำตัวนายศิวกรทรัพย์ส่งพนักงานสอบสวนสพชัยบาดาล
ดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ